ภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คิดก่อนทิ้ง สาม กรกฎาคม วันปลอดถุงพลาสติกสากลค่ะ
เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักและก็เห็นความสำคัญถึงปัญหาทางสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากพฤติกรรม
การใช้ถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
วันปลอดถุงพลาสติกสากลนะคะ ถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
เพื่อสร้างความตระหนักในการใช้ถุงพลาสติก และก็เป็นการเตือนบุคคลชุมชน
รวมทั้งธุรกิจทั่วโลกในการร่วมกันลดการใช้ถุงพลาสติก
ที่ก่อให้เกิดมลภาวะอันตรายต่อสัตว์ป่าและก็ระบบนิเวศอย่างระยะยาวนะคะ
ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวระดับโลกที่มีเป้าหมายในการลดการใช้พลาสติก
หรือว่าการใช้ถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง โดยแคมเปญนี้นะคะ
เปิดตัวในปี สองพันแปด ค่ะ โดยกลุ่มบุคคลและก็องค์กรต่างๆ
ที่กังวลเกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ถุงพลาสติก
ทำให้ชุมชนหน่วยงานเมืองต่างๆประเทศต่างๆองค์กรธุรกิจ
ก็หันมาใช้ถุงพลาสติกน้อยลงหรือมีการห้ามใช้ถุงพลาสติกค่ะ
เช่นเดียวกันกับการเดินเก็บขยะต่างๆในชายหาด
รวมทั้งการรณรงค์ในภาคธุรกิจและก็ผู้ค้าปลีก
ในการเพิ่มส่วนลดให้กับลูกค้า
เพื่อมีการใช้ถุงผ้าหรือว่านำถุงมาใช้ซ้ำ
ในการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมให้ปลอดถุงพลาสติกค่ะ